นี่แหละเนี่ยตรงคุยเนี่ยตรงคิดตรงคิด มันจะ ขึ้นไหนวะ ไม่เขา เขามาเขาเดินมาจากไหนครับ

เขาจอดรถอยู่โรงพยาบาล เดินมาผมเลยอยากเห็นตอนที่เขาเดินมาว่า เหรอ
เขาเดินมาหรือใครมาส่ง เดี๋ยวผมเปิด
เดี๋ยวมาดูจังหวะซื้อตัวกัน ไอ้ แน็กเอาเวลาที่